คุณผู้ชมคะวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องดีจริงนะคะ
เจ็ดกันยายนค่ะรัฐมนตรีใหม่เนี่ยตบเท้าเข้ากระทรวง

หนึ่งในนั้นภาพคุณอนุทินโผล่อยู่แบบนี้แล้ว
แน่นอนค่ะท่านก็เป็นมธหนึ่งนะคะ
ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเข้ากระทรวงแต่วันนี้ถือเลิกงามยามดีแบบนี้
ไปกราบพระสังฆราชกันก่อนเลยค่ะ
กราบสักการะสมเด็จพระสังฆราชนะคะ
และอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
พร้อมด้วยนายทรงศักดิ์ทองศรีคุณชาดาไทเศษ
เกรียงกำตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
มีการเข้าเฝ้ากราบถวายสักการะนะคะสมเด็จพระสังฆราชค่ะ
ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามเพื่อความเป็นสิริมงคล
หลังจากนั้นมีการเดินทางเข้ากระทรวงมหาดไทย
ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง

ก็จะมีทั้งทางด้านของคุณสิทธิพงษ์จุนเจริญ
หลัดกระทรวงมหาดไทยรองประหลัดกระทรวง
รวมไปถึงอธิบดีกรมต่างให้การต้อนรับ
แล้วก็มีการพบปะกับผู้บริหารของกระทรวง

ทีนี้คุณผู้ชมคะมันก็ดูอาจจะมีติดแบบเป็นสีสันเล็ก
เพราะว่าวันนี้ตอนที่คุณอนุทินเดินทางเข้าไปที่กระทรวงมหาดไทย
ไปเข้าตรงประตูนเรสวนคุณ
แต่ตรงนั้นน่ะมีป้ายติดคำว่าประตูออก

แล้วสุดท้ายก็เปลี่ยนไปเข้ากระทรวงค่ะทางประตูสิงห์หัวเราะกับผู้สื่อข่าว
อารมณ์ดีนะแล้วพูดว่าเดี๋ยวขอเข้าประตูนี้แล้วกันนะ
ประตูนั้นเห็นป้ายเป็นทางออกไม่กล้าเข้าเลย
ก็เป็นสีสันนะคะตอนมาถึงที่กระทรวงค่ะ
นะคะก็บอกว่าไม่กล้าเข้าเลยประตูออกนะ
คุณอนุทินก็นำคณะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงนะคะ

แล้วก็มีทางด้านของภรรยานางสาวสุภานันนิราศิษฐ
พร้อมด้วยลูกชายคนเล็กของคุณอนุทินนะคะคุณเสรณีชาญวิรากูล
แล้วก็แฟนสาวก็คือคุณชนธิดาอัศวะเหม
แล้วก็รวมไปถึงนะคะคุณมนัญญาไทยเศษอดีตรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาร่วมความแสดงยินดีกัน
ก่อนที่ท่านจะเข้าห้องทำงานนั่นเอง
ก็มีเหล่าทั้งด้านผู้บริหารข้าราชการอย่างที่บอกว่ามาต้อนรับนะคะ ครับ
ส่วนบรรยากาศที่กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะไปดูกันหน่อยกันบ้าง
เมื่อกี้มหาทัยแล้วนะคะเจ็ดโมงเช้าเลย
ค่ะทางด้านของรัฐมนตรีปุ้ยค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
คุณพิมพัทราวิชัยกูลเดินทางเข้ากระทรวง
แน่นอนก็เหมือนแผลพอเจ้ากระทรวงมา
ข้าราชการก็ต้องมารอต้อนรับใช่ไหมล่ะคะ

มีคุณวิทยาแก้วประดายรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ

รัฐมนตรีปุ้ยก็พร้อมด้วยคณะผู้บริหารข้าราชการ
ก็ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกระทรวงอุตสาหกรรม

ยังมีพี่น้องประชาชนจากจังหวัดนครศรีธรรมราช

เดินทางมาให้กำลังใจแต่เช้าเลยมีแฟนคลับนะคะ
ชาวบ้านบอกดีใจจังเลยแทนพี่น้องชาวใต้
ที่ได้คุณปุ้ยไปทำงานในกระทรวง
เป็นคนเก่งคนขยันทำงานนั่นเองค่ะ
ครับผมบรรยากาศแต่ละกระทรวงก็จะมีความคึกคักแบบนี้นะฮะ